หลังจากที่มีกระแสข่าวสารเคมีตกค้างในผลิตภัณฑ์หลายต่อหลายครั้ง
ล่าสุดกรมวิชาการเกษตรก็ได้พาไทยรัฐทีวีเข้าไปเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการตรวจสารพิษตกค้าง
ที่ได้รับการยอมรับว่ามีมาตรฐานในระดับสากล
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
ถูกสุ่มมาตรวจสอบยังห้องปฏิบัติการสารพิษตกค้างของกรมวิชาการเกษตร
อย่างผักสลัดไฮโดรโปรนิกจากห้างโมเดิร์นเทรดปริมาณ สองร้อย กรัม
หั่นเป็นชิ้นเล็กและนำไปปั่นด้วยเครื่องปั่นรอบสูงให้ละเอียดเร็วที่สุด

อาจจะมีตรวจแล้วยังมียังมีโอกาสเป็นอยู่

แต่จริงๆแล้วจริงๆแล้วตัวนี้มันมีมันมีมัน
ผักผลไม้ตัวอย่างทั้งหมดปั่นละเอียดก็จะเข้าสู่กระบวนการสกัดสารเคมี

โดยมาตรฐานเครื่องมือมีขอบเขตของสารเคมีที่ตรวจได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ชนิด

การทำงานในห้องปฏิบัติการสารพิษตกค้างของเจ้าหน้าที่กรมวิชาการเกษตรนะคะ
ในขั้นตอนนี้แหละค่ะจะทำให้ได้รู้ว่าจะมีสารเคมีตกค้าง
ในกลุ่มผักเสี่ยงนะคะที่นำมาตรวจหรือไม่ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องแต่งกายอย่างรัดกุมค่ะ
เพื่อความปลอดภัย เพราะจะมีสารเคมีตกค้างนะคะ ฟุ้งกระจายอยู่ในห้องค่ะ
ทุกขั้นตอนต้องรักษาความสะอาดและรักษาอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
ก่อนที่จะสกัดได้สารตกค้าง แล้วนำตัวอย่างไปตรวจในเครื่องตรวจวิเคราะห์สารตกค้างอีกครั้ง
ถามว่า ผลวิเคราะห์มีความเชื่อมั่นเพียงไร นอกเหนือจากมาตรฐานที่ผมพูดแล้วนะครับ
เขาจะส่งเรียกตัวอย่างมาให้เรา ในลักษณะที่เราเนี่ยไม่รู้ค่าที่แน่นอน
เพื่อเอาไปเช็คกับกับค่าที่เขารู้อยู่แล้วเหมือนกับเอาข้อสอบมาให้ทำ
แต่เขารู้คำตอบแล้วว่าเราตอบถูกไหมถ้าตอบถูกแล้วมีความเบี่ยงเบนน้อย
ก็ถือว่าแลบเราเนี่ยมีความแม่นยำในเรื่องการวิเคราะห์
มาตรวจอย่างน้อยปีละสามครั้ง ครั้งล่าสุดเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ตัวอย่างจากทั่วประเทศจำนวน เก้าพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตัวอย่าง
พบสารตกค้างในสินค้ากลุ่มตัวอย่างเพียงร้อยละ
พร้อมตั้งเป้าปีหน้าลดสารเคมีตกค้างในผลผลิตลง
โดยให้ เกษตรกรนำสารชีวพันธุ์ไปใช้ในแปลงเพาะปลูกมากขึ้นค่ะ ไว้ ของโคเด็ก
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน